สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้เรายังไม่ได้เข้าสู่
ฤดูฝนอย่างเป็นทางการแต่ว่าสถานการณ์ฝนนั้นยังคงต้องเกาะติด
อย่างต่อเนื่องนะครับโดยเฉพาะฝนที่มาจากพายุฤดูร้อน
สัปดาห์นี้มีสองรอบด้วยกันที่ต้องเจอกันครับรอบนี้เป็นรอบแรกนะครับ
คือช่วงวันสองวันนี้ก็จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงหลายจุดหลายพื้นที่เลยทีเดียว
วันนี้เนี่ยนะครับลมหนาวครับอากาศเย็นนั้นดันฝนจากบริเวณทางตอนบนของไทยครับ
ตอนบนภาคเหนือปีกตะวันออกนะครับหลังจากนี้เป็นต้นไป
ก็จะค่อยเคลื่อนต่ำลงมาอย่างต่อเนื่อง
ตอนนี้กระแสลมที่มีบทบาทกับเมืองไทยของเราอยู่

แต่ว่านี่ครับจากการคาดการณ์ครับสีเขียว
คือกระแสลมที่มาจากทิศตะวันตกเฉียงใต้

กำลังจะค่อยเคลื่อนเข้ามาแล้วนะครับ

ก็มีการดูดไปรวมกันอยู่ที่บริเวณปากอ่าวเบงกอ
ก็คาดการณ์ว่าก็จะเป็นอีกหนึ่งปัจจัย
ที่น่าจับตามองในช่วงสุดสัปดาห์นี้ที่ต้องเจอกัน

ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันตกของประเทศไทยนะครับ

เพราะว่ากลุ่มฝนนั้นจะถูกดันลงมานะครับ

จนถึงบริเวณปีกตะวันตกของประเทศไทย
ดังนั้นในวันพรุ่งนี้
อากาศหลายพื้นที่หลังจากฝนตกมาแล้ว

ในบริเวณพื้นที่ปีกตะวันออก

คาดการณ์สถานการณ์ฝนในวันพรุ่งนี้นะครับ

ฝนก็จะมีทิศทางการเคลื่อนที่
ที่มาจากลมหนาวนะครับสีฟ้านี่แหละครับ
ซึ่งการคาดการณ์เนี่ยนะครับก็พบว่ามีการ เดินทางนะครับ
จากบริเวณพื้นที่ทางตอนบนของประเทศไทยลงมาเดี๋ยวมาดูกัน
จะสังเกตว่ามีกลุ่มฝนเป็นจุดสีแดงสีส้มนะครับ
ซึ่งเป็นฝนที่มีกำลังแรงละทีเดียว

อีกหนึ่งจุดที่น่าสนใจครับก็คือกลุ่มฝนที่มาจากทะเล

ช่วงเที่ยงก็จะมีการกระจายตัวหลายจุดเลยทีเดียว
โดยเฉพาะในบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนล่าง
ใครอยู่บริเวณดังกล่าวพรุ่งนี้คงต้องเตรียมรับมือหน่อยนะครับ
เพราะว่าอาจจะเป็นฝนที่มีกำลังแรงแล้วก็เป็นฝนที่ทำให้เกิดฟ้าแรงด้วยนะครับ
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ